ท่านผู้ชมครับตอนนี้เจ้าหน้าที่ยังคงปฏิบัติการนะครับ
ในการติดตามหมีแม่ลูกอ่อนนะฮะลูกเนี่ยสองตัว
ใช่ค่ะ หมีอีกตัวหนึ่งเป็นหมีควายนะฮะ
ชัดเจนแล้วนะครับสามตัวในพื้นที่ป่าไร่อ้อยของชาวบ้านที่จังหวัดชายภูมิ
ตามมาเนี่ยวันนี้สี่วันแล้วยังจับไม่ได้นะเพราะว่าถ้าจับไม่ได้เนี่ย
ชาวบ้านเขาก็กังวลนะครับไปดูนะฮะว่าการใช้โดรนขึ้นไปสำรวจพื้นที่เนี่ยเป็นยังไงครับ

ตอนนี้แม่หมีก็กินอ้อยสบายใจเฉิมนะครับ แม่น้ำแม่น้ำอ้อยนะครับ
ชื่อว่าแม่น้ำอ้อย แล้วก็ลูกอีกสองตัวเป็น พี่น้ำมนต์กับน้องน้ำฝนนะครับ
ก็ไม่มีอาการตื่นตกใจเลย ไม่มีอาการตื่นตกใจครับ นิ่งมาก
มองกล้องกินอ้อยเล่นเฉยเลย นี่นะ นี่ชัดเจนครับหน้ามัน ควายมีควายมีควาย
โอ้ยนอนกินกินอ้อยสบายใจเลย มองกล้องเฉยเลย มองแล้วกินต่อ
ภาพที่เห็นนี่มาจากโดรนของกู้ภัยเมตตาธรรมกรสินนะฮะ ค่ะ
บินสำรวจดูความเคลื่อนไหวแม่หมีกับลูกหมีรวมสามตัวแม่หนึ่งลูกสอง
คือเจ้าหน้าที่บอกมันชัดเจนแล้วว่าเป็นหมีควายเพราะว่าแผงหน้าอกเนี่ยเขามีขนสีขาวเป็นรูปตัววี
ก่อนหน้านี้คิดว่าเป็นหมีหมาอะไรพวกนี้นะครับ
เห็นใกล้อย่างนี้นี่คือโดรนนะฮะ
แล้วก็ซูมกล้องไปนะฮะไม่ใช่ว่าเจ้าหน้าที่ไปอยู่ตรงนั้นแล้วแบบ
ทำไมไม่จับออกมาล่ะไม่ใช่นะฮะ
ต้องใช้โดรนขึ้นไปดูเพราะว่าไร่อ้อยเนี่ยโอ้โหป่าลกหนาทึบเหลือเกินนะฮะ
ไร่อ้อยแห่งนี้นะครับสี่วันแล้วนะครับ
ระดมเจ้าหน้าที่ร้อยกว่าคนปิดล้อมพื้นที่ไร่อ้อยตรงนี้
เนื้อที่ห้าไร่กว่า เพื่อจะ จับคืนสู่ธรรมชาติในเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าภูเขียวที่อยู่แถวนี้นะฮะ
ก็ยังจับไม่ได้นะครับเอากรงไปวางดักก็แล้วตะข่ายก็แล้ว
กรงเนี่ยนะคุณเขียนมาสอนเจ้าหน้าที่เอาน้ำผึ้งทาทั่วกรงเลยนะ
ผลมงผลไม้อะไรเข้าไปไม่กินเลยฮะเพราะว่าตรงนี้ไร่อ้อย
ก็กินอ้อยเอา กินอ้อยแทน ใช่ ถูกต้องฮะ อาหารเขาเต็มเลยครับ
แม่หมีเขาก็พาลูกหมีหลบไปตรงนู้นหลบไปตรงนี้เห็นเจ้าหน้าที่มา
โดรนมาเขาก็หนีไปเรื่อยโดยเฉพาะตรงจุดที่แบบมีใบหนาหนา
ใบทึบของไร่อ้อยเนี่ยฮะตะข่ายอะไรด้วยนะครับ
โอ้โหนะฮะก็ยังจับไม่ได้นะครับวันนี้ถึงขั้นตั้งชื่อให้เลยอะ
ตั้งชื่อให้เรียบร้อยแล้วนะฮะแม่หมีลูกหมีเนี่ยนะฮะแม่หมีนี่แม่น้ำอ้อยนะ
เพราะว่าชอบกินอ้อยเหลือเกินลูกอีกสองตัวชื่อน้ำมนต์กับน้ำฝนนะครับ
วันนี้วันที่สี่เนี่ยปฏิบัติการวันนี้นะครับ
ดูเหมือนว่าก็จะไม่ได้ผลเหมือนกับสามวันที่ผ่านมานะครับเพราะว่าในไร่อ้อย
มีอาหารให้หมีเนี่ยสามารถหักอ้อยกินได้แบบไม่ขาดแคลน ค่ะ
แล้วแม่หมีเองก็ดูระวังตัวตลอดเวลานะครับพาลูกย้ายจุดไปเรื่อยนะครับ
บางครั้งเนี่ยไปถอนต้นอ้อยมาเอามาบังลูกก็มีนะ อืม
พอเห็นแบบโดรนบินมาได้ยินเสียงโดรนมาเนี่ย ค่ะ
ดูสิมันฉลาดขนาดไปหักใบอ้อยหักต้นอ้อยมาบังลูกฮะ นี่ฮะต้องซูมเข้าไปอย่างนี้นะครับทุกท่านครับ
ก็ต้องไล่ต้อนกันไปเรื่อยนะฮะทุกผู้ชมครับ ส่วนเรื่องที่ว่าทำไมไม่ใช้ปืนยิงยาสลบยิงใส่ล่ะ
เจ้าหน้าที่บอกว่าขอเป็นทางเลือกสุดท้ายอืม
ลองใช้วิธีไล่ต้อนก่อนนะฮะเพราะว่าคือยิงยาสลบใส่ไปเนี่ย
ไอ้ตัวแม่หมีเนี่ยไม่เท่าไหร่แต่ลูกหมีสองตัวเนี่ย
เราไม่รู้ว่าจะอันตรายหรือเปล่านะครับก็เลยเอาเป็นว่าเดี๋ยวลองไล่ไล่ดูก่อนนะครับ
วันนี้ก็ฝนตกด้วยนะฮะก็เลยทำได้อย่างจำกัดนะครับ
แม่หมีกับลูกหมีสามตัวนี้นะครับเจอในพื้นที่ป่าไร่อ้อยที่ชายภูมิตรงนี้เนี่ย
เมื่อสามวันที่แล้วนะครับยี่สิบแปดกันยายน เข้ามาเดินหาอาหารกินในวัดพรมสุทธิศาล
ที่หมู่บ้านพรมตำบลกุฎเลาะอำเภอกเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชายภูมิ
แล้วพระที่วัดท่านเห็นท่านก็ตกใจนะฮะบอกชาวบ้าน
ชาวบ้านก็ช่วยกันไล่ช่วยกันต้อนกะว่าจะผลักดันมันกลับขึ้นป่าภูเขียว
ในพื้นที่ตรงนี้แต่มันไม่ไปมันลงมาที่ไร่อ้อยตรงนี้ ค่ะ
แล้วตอนนี้เนี่ยคุณเขียนมาสอน ยังจำได้ไหมก่อนหน้านี้
ที่ตำบลศรีชมพูอำเภอศรีชมพูจังหวัดขอนแก่น
เขารอยต่อกับเกษตรสมบูรณ์ที่ชายภูมินะ อืม
เป็นป่ารอยต่อป่าภูเขียวเหมือนกันเลย ตอนนั้นน่ะ
เมื่อสิบหกกันยายนที่ไปจับหมีควายได้ตัวหนึ่งเป็นตัวผู้
นี่คือภาพตอนนั้นนะฮะ ถึงขั้นตั้งชื่อให้ว่าแตงโม ใช่ค่ะ

เอาแตงโมงแตงโมไปล่อมันก็ แหกกรงแล้วก็เอาแตงโมมากิน

เจ้าหน้าที่เชื่อว่าแม่หมีกับลูกหมีสามตัวนี้
อาจจะคือเมียและลูกของแตงโมก็ได้

เพราะว่ามันอยู่ป่าภูเขียวและพื้นที่รอยต่อกัน

มันอาจจะตามหาเจ้าแตงโมอยู่หรือเปล่า
เพราะพอแตงโมถูกจับเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาก็เอาไปดูแลก่อน

ไม่รู้เขาหากันเจอหรือยังหรือว่าปล่อยหรือยัง
เขาก็อาจจะหากันไปเรื่อยจนหลงเข้ามาในพื้นที่ตรงนี้หรือเปล่า

ส่วน น้ำอ้อย แล้วก็ลูกเนี่ยตอนนี้ยังอยู่ที่ชายภูมินะฮะ
ก็ยังไล่กันอยู่ครับท่านผู้ชมครับ

คือหมีควายเนี่ยถ้าชาวบ้านเขาเผลอบังเอิญเดินไปเจอเนี่ยเขาก็กังวล

แม้ว่าเราจะเห็นว่าเออเป็นแม่เป็นลูกดูน่ารักอะไรแบบนี้
แต่จริงสัญชาติยานของหมีอะค่ะ เราก็ยังต้องระมัดระวังตัวอยู่ดีนะคะครับ